จริงรวบตึงตั้งแต่ปีใหม่ยันตุดจีนเลย

ปกติ go inter แล้วก็ยังไหว้เหมือนเดิม

ค่ะชอบชุดหมวยมากก็คือ

ดีค่ะชอบชอบที่ทุกคนมีทั้งคนรักแล้วก็เกลียดจีน

มีแบบบางคนเป็นแบบไม่ชอบเลยไม่ชอบจีนเลย
คนทั้งโรงไม่ชอบจีนเลย จริงปะเนี่ย

ดีใจใช่ไหมหนูควรดีใจหนูควรดีใจ
ถามพี่เต๋อไหมคะว่าเขาตั้งใจดีไซน์ตัวจีนให้คนแบบไม่ชอบหรือเปล่า
ไม่ตัวละครหนูไม่ใช่ตัวละครทุกคนมันมีเหตุผลในการกระทำของเขา
แต่ว่าการกระทำของเขาเขาเป็นคนทำแบบนั้นไง
หมายถึงว่าการตอบโต้เขาเป็นคนตอบโต้แบบนั้น
แบบนั้นเราติดมาเห็นไหมเห็นบอกว่าเคยให้สัมภาษณ์ว่าก็ติดมาเหมือนกัน
ติดมาเดือนนึงแต่ว่าติดในเรื่องของความคิดตัวละคร

แต่ว่าเราก็ยินดีเนาะน้อมรับทุกคำติชม
ถ้าประเมินตัวเองจากทุกอย่างแล้วคิดว่าแฮปปี้ไหมคะกับผลงานชิ้นนี้
แฮปปี้มากค่ะ ไม่ว่าจะคนแบบจะด่าออกแบบมา
หรือว่าจะอะไรก็ตาม happy happy ค่ะทุกคนชอบแล้วก็อินไปกับมัน

อยู่ที่ประมาณห้าสิบห้าล้านได้ค่ะ
เห็นบอกว่าจะเดินสายไปต่างประเทศเยอะมาก
เดี๋ยวพี่เต๋อจะมีไป รอตเตอร์ดัมค่ะเทศ
การหนังที่รอตเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์ ค่ะภูมิใจไหม

ค่ะแล้วเราได้ไปด้วยแน่นอน

หนังพี่บาสอีกเรื่องแล้วกันนะคะ
ซึ่งกำลังปั้นอยู่

รอดู รอดูนะคะฝากติดตามด้วยค่ะ

เหรอทำไม ในหนังวันหน้าแบบว่า

เขินไหมเขาแบบคนแบบจ้องหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่เข้าใจว่าคือพี่เต๋อเขาอยากได้แบบ
มันเป็นแบบสามต่อของเขา เป็นแบบฟิล์ม เป็นแบบเลนส์กล้อง

ก็ใกล้อะไรอย่างนี้เห็นอารมณ์ได้ชัดเจนมากกว่า

ส่วนงานปีนี้จีนมีไหมคะ

ที่ประเทศจีนยังรออยู่ค่ะ
ว่ายังไง ค่ะ ไม่รีบรอบทอยู่ ค่ะแต่ว่า

แต่แค่เรื่องนี้ก็ไปแบบไกลต่างประเทศอยู่แล้วเนอะ
ก็เหมือนเขากำลังคุยกันอยู่ค่ะ
อันนี้ยังไม่แน่ใจเบื้องหลังเท่าไหร่
ฝากแฟนไทยรัฐติดตามน้องออกแบบหน่อยค่ะ
ค่ะก็ปีนี้เดี๋ยวจะมีหนังอีกเรื่องนะคะ

ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ

ละคร

ก่อนแล้ว แล้วหนังแจ็คอะ